อันนี้หมายถึงจำนวนรถของเด็กแว้นที่เขาเอามาแว้นกันนะฮะ
มีการไปปรับท่อให้ท่อมันเสียงดัง
และตำรวจก็ยึดรถจักรยานยนต์เหล่านี้ได้ สี่ร้อยหกสิบแปด คัน

เอาท่อออกมาเลย เอาออกมาให้เห็นเลยนะ
แล้วก็เดี๋ยวก็มาทำลายกันต่อให้เด็กแว้นเจ็บใจเล่น
แต่ว่าเนี่ยมันเป็นจุดต้นกำเนิดของเสียงอันดังดังอะ ใช่นอกจากของเสียงแล้ว
ยังเป็นจุดต้นกำเนิดที่ทำให้เด็กแว้น
ส่วนใหญ่จะรวมตัวรวมกลุ่มกัน
ออกมาโชว์รถออกมาโชว์ท่อแล้วก็มาแว้นกันกลางถนนถูกต้องไหมฮะ

เพราะว่าในห่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
คือนี่คือผลงานของตำรวจภูทรจังหวัดมหาสารคามครับ
เขาระดมกำลังกันทั้ง ยี่สิบห้า สถานีเลยนะ
กวาดล้างจัดชุดเคลื่อนที่เร็วกวดขันจับกลุ่ม
กลุ่มวัยรุ่นที่มีพฤติการขับขี่รถจักรยานยนต์รวมกลุ่ม
เพื่อประลองความเร็วและประลองเสียงก่อกวนประชาชนบนถนนสาธารณะนะครับ
ซึ่งผลการจับกลุ่มดำเนินคดีกับวัยรุ่นที่มีการขับขี่ประลองความเร็ว
คดีผู้ต้องหาสิบเก้าคน
ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ดัดแปลงสภาพจำนวน สี่ร้อยหกสิบแปด คัน
แล้วก็ยึดท่อที่ไม่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมจำนวน สามร้อยสิบห้า อัน
โดยกลุ่มเด็กวัยรุ่นที่มีพฤติการในการขับขี่รถประลองความเร็วอวดท่อรถที่แต่งซิ่ง
ก็ทางตำรวจบอกว่าดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง
และตำรวจภูทรจังหวัดมหาสารคามก็ได้เปิดรับเรื่องร้องเรียนทุกช่องทางเลยนะ
สายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งทางไลน์ของแต่ละสพทางเฟซบุ๊คแต่ละสพ.
ก็รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนนะครับ
พลตำรวจตรีดิเรกจิตอบรามผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมหาสารคาม
บอกว่าสำหรับเรื่องการดัดแปลงต่อท่อไอเสียเสียงดังรบกวนชาวบ้านปัจจุบัน
ก็มีการกวดขันจับกลุ่มอย่างต่อเนื่อง
ผู้ที่ถูกจับกลุ่มจะต้องเปลี่ยนท่อไอเสียให้ได้มาตรฐานก่อน
นี่ตำรวจเขาก็ลองขึ้นไปอันนี้ให้ดูนะฮะ
ให้ฟังกันว่าเสียงมันดังขนาดไหนนะครับ
จากนั้นก็ต้องถอดมันออกมาเพื่อไปรอการทำลายทิ้งต่อนะฮะ
ก็ต้องเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับในการที่จะดูแลบุตรหลาน
เพราะว่าแว้นบนท้องถนนก็ไม่รอดถูกจับถูกยึดรถ
แล้วก็เรียกผู้ปกครองให้มารับทราบด้วยนะฮะ
อันนี้เป็นผลงานของตำรวจมหาสารคามเขานะครับ
เยอะนะ ใช่เยอะมากเลยนะคะ